มาดูเรื่องดีเกี่ยวข้องกับการสร้างอาชีพกันหน่อยค่ะ
เป็นการเพาะเลี้ยงหอย
เพราะเลี้ยงหอยคุณผู้ชมตอนนี้นะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดีมากเลย
เพราะมันเกิดจากการที่หอยต่างสายพันธุ์มาผสมกัน
เป็นการเกิดหอยใหม่และใหญ่กว่าเดิม

ที่นี่คือหนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้านหมู่หนึ่งตะบนบางรักอำเภอเมืองตรัง ตรัง
บางรักแห่งนี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นพื้นที่ที่มีหนองน้ำแล้วก็มีสัตว์น้ำอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก

หนึ่งในนั้นก็คือหอยแล้วมีมากมายถึงสี่ชนิดด้วยกัน
มีหอยขมหอยโข่งหอยเชอรี่และหอยหวาน
รับประทานกันอเด็ดอร่อยเลยนะหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
ทีนี้ชาวบ้านบอกเอ๊ะไอ้ซีหอยที่ว่าไปเนี่ยก็คุ้นเคยดี
แต่ตอนนี้เจอกับหอยประหลาดยักษ์ชนิดหนึ่งเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก
บอกก่อนเลยว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเป็นหอยโข่งเนี่ย
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสิบห้าเซนติเมตรเอาให้ดูกันแบบนี้
หอยเชอรี่จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักสิบเซนติเมตร
แต่หอยที่พบใหม่นี้นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางคือขนาดตัวมันเนี่ย
สิบห้าถึงยี่สิบเซนติเมตรเกือบฟุตนะคะถ้าเทียบกับหอยโคงเนี่ย
ใหญ่กว่าหนึ่งถึงสามเท่าเลยนะคะแต่ว่าเจ้าหอยยักษ์ตัวนี้สิคะ
คุณผู้ชมมันมีความแปลกแตกต่างจากตัวอื่นก็คือว่ามันจะมีขอบสีเหลืองนวล
ที่คล้ายคล้ายกับหอยเชอรี่เอาแล้วเอาแล้ว ค่ะ อ๋อนี่ไง
มีส่วนที่คล้ายกับหอยเชอรี่และขนาดใหญ่คล้ายกับหอยโข่งใหญ่มาก
จริงแล้วพอนำไปทานนะคะเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยจะมีความแน่นเหนียวนุ่ม
รสชาติหวานกลิ่นของมันคล้ายกับหอยโข่งแล้วก็สามารถกินได้ทั้งตัวเลยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมแต่เขาบอกว่ามันต่างจากหอยเชอรี่นะ
เพราะหอยเชอรี่เนี่ยจะกินได้แค่เฉพาะช่วงหัวเท่านั้น
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นหอยพันธุ์ใหม่ที่เกิดจากการผสมผสานกันไหม
ไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้ ถูกต้องเลยนะคะและนอกจากหอยเชอรี่กับหอยโข่งแล้วนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ายังมีการเพาะพันธุ์หอยขม
ไว้สำหรับขายเอาไว้ขายกันทั้งปีด้วย

ปกตินะคะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบถึงห้าสิบบาท
แต่ถ้าเป็นหน้าแรงแบบนี้ราคาขึ้นไปเท่าตัวค่ะ
อยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทเลยนะคะ
ถ้าใครเห็นแบบนี้แล้วสนใจอยากจะเลี้ยงหอยยักษ์บ้างนะ
บอกก่อนเลยว่าตอนนี้ยังค่ะ

รอก่อนรอก่อนเพราะว่าชาวบ้านกำลังเร่งเพาะพันธุ์อยู่ค่ะ
ถ้าหากว่าต้องการพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะชาวบ้านบอก
อ่าเดี๋ยวแบ่งขายให้ตัวละสิบถึงยี่สิบบาทเท่านั้นดีอยู่เหมือนกันนะ
ใครที่มีความถนัดทางด้านการเลี้ยงสัตว์แบบนี้เอาไปต่อยอดเพิ่มก็ได้

ไปได้ทุกวันนะที่หนองน้ำสาธารณะหมู่หนึ่งตะบนบางรักอำเภอเมืองตรัง
ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สี่ ค่ะ
โอ้ยเป็นหอยพันธุ์ใหญ่ยักษ์
คือเอาจริงๆนะเอาหอยหอยที่เป็นแม่น้ำอย่างเงี้ย ปกติทั่วไปอะจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ หรอก เออ เนาะ อันนี้ใหญ่มากเลยนะ อ๋อเห็น แล้วก็ตะลึงงึงงัน ค่ะหอยขมไงหอยโข่งอะ ใหญ่หน่อยก็หอยโข่ง แต่ อันนี้ใหญ่ มาก นี่ดูดิเออมัน เป็นการ แบบคอลลาค่ะค่ะแต่นี่ใหญ่กว่าหอยโข่งอีกค่ะ น่า จะถูกใจคนชอบทานหอย